สวัสดี

ข่าวใส่ไข่สด

เยอะ

หัวเราะทำไมเธอเอาอะไรใส่หัวดอกโบตัน
เหรอเขาเรียกว่าดอกอะไรดอกบัวหรือดอกบัวตัน

ไม่ใช่ค่ะดอกอะไรอะดอกไม้สีทอง

นะคะสวยค่ะ หัวนะคะ

จริงเหรอ ตอนเช้าอะไรยังไงงงตอนอยู่ตอนเย็นเมียค่ะใส่นะคะ

วันนี้ไปโรงเรียนเก่ามาอาจารย์ชื่นชอบเขามากนะ

เรียนวิชาตอนหลบตอนแหลต้องเรียนจากนางเนี่ยแหละ
จริงฉันได้อาจารย์แองจี้กับอาจารย์หนุ่มเนี่ย

ฉันจากบอกเด็กบริสุทธิ์บริสุทธิ์มาเจออาจารย์แองจี้อาจารย์หนุ่มเนี่ยแบบ

ไม่รู้จัก รู้จัก ภิกษุณี ยังไม่ได้พูดรู้จักเป็นยังไง

มีก็เหมือนแม่ชีแต่ว่าก็คือแบบบวชบวชชี

คืออย่างนี้ตอนนี้มันกำลังถกกันอยู่เลยนะฮะ
ในแบบตามสังคมต่างตอนนี้เขาถกกันหน้าดูเลย
เนี่ยก็ได้มีการแชร์ภาพอุบัติเหตุนะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ

ซึ่งผู้ขับขี่รถยนต์รถยนต์เนี่ยนะฮะสังเกตไหม
เป็นพระผู้หญิงนะฮะแต่งกายคล้ายพระสงฆ์นะครับ
ก็เลยมีคำถามตามมาว่าในประเทศไทยยังมีพิสุนีอยู่อีกหรือ
ซึ่งตามที่เคยรู้กันมานั้นเนี่ยนะฮะพี่สุนีเนี่ยนะครับ
ถือศิลป์มากกว่าพระพิสุกอีกนะครับ
แล้วก็สามารถประพฤติตัวแบบนี้ได้ด้วยหรือ
จึงอยากรู้ว่าท่านบวชที่ไหนทำไมมาขับรถอยู่ในเมืองไทย

ประเทศไทยมีการออกใบรับรองสำหรับพิสุนีหรือไม่

ขณะที่สมาชิกเพจได้มีการเข้ามาระบุ
บอกว่าพิสุนีส่วนมากจะบวชในต่างประเทศ
ที่นับถือศาสนาพุทธนิกายมหาญาณทางอินเดียศรีลังกา

พิสุนีเนี่ยในนิกายเถนวาดเนี่ย
ไม่มีปรากฏมานานนับพันปีแล้วนะครับ

ซึ่งหากนับมาเป็นเวลานี้ก็
เป็นหลายพันปีไม่น่าจะมีอยู่นะครับ
ทั้งนี้นะครับพระพิสุนีในไทยเนี่ยก็ไม่มีมานานแล้วนะครับต่อให้ไปบวชต่างประเทศ
เมื่อกลับมาที่เมืองไทยจะถือสถานภาพใด
มีบัตรประชาชนหรือไม่ หรือมีบัตรแบบพระ
ส่วนสถานภาพทางสังคมเช่นการเสียภาษีหน้าที่ต่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสิทธิเลือกตั้งนะฮะค่ารักษาพยาบาลเหล่านี้เนี่ย
กลุ่มคนที่อ้างตัวเป็นพิสุนีนั้นอยู่ในสถานภาพใดกันแน่

เขายังมีอีกเหรอ นี่ไงแต่ล่าสุดมีคนมาตอบแล้ว
นะครับบอกว่าบางความคิดเห็นได้มีการยกคำอ้างจากเว็บไซต์แห่งหนึ่ง
โดยมีการระบุว่าการบวชพิสุนีไม่ผิดกฎหมาย
เพราะตามรัฐมนูลพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดระบุว่า
มาตราสี่ภายใต้บังคับบทบัญญัติแห่งรัฐมนูลนี้
ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค
บรรดาที่ชนชาวไทยเคยได้รับการคุ้มครองตามประเพณี
การปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตย

และตามพันธกรณีระหว่างประเทศที่ประเทศไทยมีอยู่แล้วนั้น
ย่อมได้รับการคุ้มครองตามรัฐมนุนนี้

ผู้หญิงใส่ชุดชมพูเป็นชีนะ
เขาส่งมาแล้วว่าแองจี้กับไอ้อู๋คนเดียวกัน
ก็แองจี้พ่อแม่มันตั้งตอนโอแวะมาพ่อตั้งไอ้อู
เสร็จแล้วโตขึ้นมาเริ่มเป็นกระเทยก็เลยชื่อแองจี้
เขาเป็นกะเทยคุณแม่เขารู้หรือยัง

เป็นการแสดงเพราะว่าหล่อนอยู่ในวงการบันเทิง

ก็นี่ไงตามสังคมอยู่ตามบริบทของสังคม
เห็นอยู่กับมดดำมากเลยเรียนแบบมดดำนิดนึง

ผู้สื่อข่าวรายงานเรื่องเรื่องหนึ่งเราจะได้ยิน
เหตุทะเลาะวิวาสบริเวณชายหาด
ใกล้เคียงกับสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยา

หลังจากรับแจ้งเนี่ยจึงนำกำลังไปตรวจสอบ
แต่ผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปก่อนหน้านี้แล้วก็
แนะนำให้กลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไปแจ้งความเนี่ย

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะนางสาวลินระดาอายุ ยี่สิบเก้า ปีเล่าว่า
ตนเองพี่สาวแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวอินเดียสองคนเนี่ย

คือมาเที่ยวชายทะเลเนี่ยก็ริมหาดชายหาดพัทยา
ห่างจากสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยาไป

ได้มีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเข้ามาหาเรื่อง
ถูกจึงเกิดมีปากเสียงกัน
ตนเองทั้งหมดจึงพากันขึ้นจากหาด
นะฮะแล้วก็เนื่องจากกลุ่ม
คนไทยขับไล่พร้อมด่าทอสั่งห้ามไม่ให้มานั่งตรงนี้
ตรงนี้มีเจ้าของดูแลอยู่แล้ว
อ๋อเหมือนถึงเก็บเงินไว้อย่างนั้นคุณจะต้องไปเช่า

คนไทยนะ ถูกต้องเข้ามาชกที่ใบหน้า
แล้วก็ผลักมิสเตอร์นะฮะดาวดีฟซิงกูที
อายุสี่สิบเอ็ด อะไรนะดาวกูทีอะไรนะ

เบานีฟ เบาดีฟซิงกูที เมื่อกี้คุณบอกเบาดีฟกูซิงกูที

เขาเป็นนักธุรกิจเขาเป็นนักธุรกิจนะฮะ
ชาวอินเดียจนในที่สุดเนี่ยง่ายได้รับบาดเจ็บอย่างหนักเลยแหละตามร่างกาย
ก็รู้สึกแปลกใจว่าเฮ้ยพื้นที่ชายหาดมันน่าจะเป็นของพระบิก
จะเป็นของส่วนรวมแต่ทำไมจะต้องมีคนเนี่ยมาดูแลพื้นที่ แล้วก็คนพวกนี้คือใคร นั่นไง
ทำไมสามารถมาขับไล่แล้วที่สำคัญมีสิทธิ์อะไรมาสั่งห้ามนักท่องเที่ยว
แค่มานั่งเฉยปูเสือนั่งมีสิทธิ์อะไรไม่ให้เขานั่ง
แถมยังมีการลงไม้ลงมือกันอีก แล้วก็ในที่สุดนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งพวกตนนั้นคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกับผู้ที่ปล่อยเช่าเสือแน่นอน
อย่างไรก็ตามผู้บาดเจ็บได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนแล้ว
แล้วก็จะได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่อีกทีนึง
เพื่อติดตามนะฮะตัวผู้ดำเนินคดีเนี่ยมาถามว่าเฮ้ยมีสิทธิ์อะไร
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหาดที่ใครก็สามารถสัญจรไปมาได้
เสือไปปูก็ไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ ก็มันมีเขาถึงเรียกว่าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นไงแต่ไอ้เจ้าถิ่นเนี่ยใครสถาปนา
ก็นั่นไงแต่ว่าอ๋อล่าสุดจับกลุ่มผู้ก่อเหตุยังไม่ได้
เพราะว่าผู้ก่อเหตุได้หลบหนีไปแล้ว
ครั้งนี้หากเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็แนะนำให้เข้ามาแจ้งความร้อง
เจ็บตัวฟรีไป ก็เจ็บตัวฟรี
แก๊งกระเทยสมมุติหนูอารมณ์เปรียวชวนเพื่อนกระเทยสิบสองคน
แบบว่าขึ้นรถหลังรถกระบะอย่างนี้ไปเที่ยวทะเล พัทยา
คุณก็ต้องไปบอกพี่คุณไง

อุ้ยก็ไม่มันอาจจะไม่ใช่จริงก็ได้ เพราะพี่คุณก็คุมอยู่ที่นั่น
คือบ้าเขาคงไม่มานั่งรู้เรื่องเสือหรอก

เนื่องจากแบบว่าขอบอกเลยทุกจุดเนี่ยมันมีหมดแหละไม่ว่า
คุณจะไปพัดคุณนะสิพวกมาเฟียแถวอโศก
ไม่เห็นจะใครมาปราบปรามคุณเลย
ฉันเป็นคนดีจิตใจของดีฉันไม่ได้จิตใจชั่วเหมือนเธอ
ดานเข้าใจไหม

บอกว่าวัดที่นครปฐมมันมีวัดที่เป็นแบบภิกษุณีอยู่
นี่มีคนเขียนเข้ามาสองสามคนแล้ว

ล่ะเธอ ขับ รถแอนเด่น ไปชนเขาด้วย ท่านอาจจะออก ไป ทำ อะไรข้าง นอก
แสดงว่าพระขับรถไม่ได้ไม่ได้

ไม่ได้เพราะว่าพิสุนีตามพระไตบิดกแล้วถือศิลป์เยอะกว่าพระ

เขาบอกว่าเอออะไรนะพระพุทธเจ้าตอนที่เอ่อ

ใช่ใช่ไหมองค์แรกก็คือนั่นแหละ

แสดงว่าที่เมืองไทยก็ยังมีพิสุนีอยู่

นี่ไงที่นครปฐมมีวัดที่มีพิสุนีค่ะ
เคยไปมาแล้วเนี่ยมีหลายคนเขียนเข้ามา

วันนี้หนุ่มอ่านข่าวพี่สุนีขับรถเหรอ?

หรอกคือเข้าใจได้ว่าพี่สุนีอาจจะมีไง
แต่ทีนี้เขาก็มีสมาชิกจากเพจ
เขาบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย

ศาสนาพุทธนิกายมหาญาณทางอินเดียศรีลังกา
เขาบอกว่าส่วนพิสุนีเนี่ยในนิกายเถนวาดเนี่ยไม่ค่อยมีปรากฏมานับพันปีแล้ว
คนที่จะอุปชาพิสุนีเหล่านี้ได้เนี่ยต้องเป็นพระที่พระพุทธเจ้าบวชให้เท่านั้น

พุทธเจ้าก็ไม่อยู่แล้วเนาะใครจะบวช ก็ใช่ไง

อายุเจ็ดสิบนั้นยังสามารถที่จะตั้งคันได้

ลูกอายุจะยี่สิบ ไม่ใช่เจ็ด อันนั้นคือผู้ชายนี่คือผู้หญิงอายุเจ็ดสิบนะ

คือตั้งคันได้ไม่ได้ไม่รู้
แต่พ่อของเด็กเนี่ยเป็นใคร

มาเรียเดลาลูสหญิงวัยเจ็ดสิบปีค่ะ
จากเมืองมาซัดลันรัสซีนาลูอานะคะ

ก็ทำให้ผู้คนทั้งหมู่บ้านแล้วก็ทั้งประเทศ
หรือว่าอาจจะทั้งทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ

เมื่อเธออ้างว่าตัวเองนั้นกำลังตั้งท้องลูกสาว
และมีอายุคันได้หกเดือนแล้ว

มาเรียเขาบอกว่าเขาทราบข่าวดีนี้
ทั้งนี้เนี่ยเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อน
คือโดยตอนนั้นมาเรียเดินทางไปหาหมอ

เนื่องจากว่ามีอาการวิงเวียนศีรษะขึ้นไส้อาเจียน

เมื่อหมอทำการตรวจดูก็ตกตะลึง
เพราะพบว่าคนไข้วัยเจ็ดสิบคนนี้กำลังตั้งคันค่ะ
ด้วยความต้องการให้มั่นใจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็เลยไปตรวจอันเตอร์ซาวน์ที่คลินิกเอกชนและรัฐบาลนะคะ
โรงพยาบาลรัฐอื่นอีกเก้าแห่ง

ทั้งหมดสิบแห่งตั้งคันจริง

ว่ามันเกิดจากการปฏิสนทิแบบธรรมชาติ

หรือว่าจะใช้วิธีเด็กหลอดแก้วอันนี้
ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดต่างนะคะ
แต่เธอบอกว่าลูกในท้องคนนี้คือลูกคนที่แปดของเธอ

พี่ยังสงสัยพ่อเด็ก ไม่ได้ เออ คือพ่อจะอายุ

มันใช่เหรอพ่อเจ็ดสิบเหรอ พ่อก็ต้องมีสักสี่สิบนะ ต้องไปตามอีกทีนึงว่าพ่อ
คือใครเพราะเขาไม่ได้เล่าอะคือคือตอนนี้นี่ก็ตามเมื่อลูกของเธอ
ข่าวนี้หลายคนก็ไม่ปลื้มอะนะคะแล้วก็ไม่ยินดีเท่าไหร่ที่คุณแม่อายุเจ็ดสิบจะมีแบบน้องๆอีกอะ

แม่เธอแก่เกินไปสำหรับเรื่องพวกนี้แล้ว

ไม่รู้แต่เขาบอกเลยนะคะว่าเขานัดหมอผ่าคลอดในวันที่

กรกฎาคมนี้มารอดูว่า
คนคนนี้คุณยายวัยเจ็ดสิบเนี่ยจะคลอดน้องออกมาได้จริงหรือเปล่าต้องมารอดู
กันมาอยู่ไปสกลนครก็ยังเห็นพิสุนีอยู่ แสดงว่ายังมีอยู่ ช่วงหน้าอุทาหรณ์งูเห่า เห่า งูเห่าเลื้อย เออ หาคำตอบงง มา อีกแล้ว ทำไม งูเห่าทำไมอีกอะ งูเห่าทำไมอีกอะ

ดูแล้ว พี่กัดเด็กเจ็ดขวบ
เองนะ เจ็ดขวบ อีงูเห่าพักกันสักครู่หนึ่งฮะ กลับมาข่าวใส่ไข่ค่ะคุณโชว์รูปอะไรคะ ไม่ไม่ หนุ่มหนุ่มแต่ฉัน หนุ่มเป็นคนอย่างนี้อย่างนี้บอกคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมสงสัยอีกว่าแบบกำลังคุยเรื่องอะไร
พี่มดดำเขากำลังพูดถึงเรื่องงานแถลงข่าว

พี่หนุ่มอยากไป ดูสิไปหมดแล้วนี่
พี่ถามจริงถ้าเกิดว่าเป็นเด็กอายุสิบห้าแล้วโดนสั่งจ่ายค่าปรับพันล้านบาท

เพราะว่าเขาทำให้เกิดไฟป่าครั้งใหญ่โตนี่เองไงคะคุณค่ะ

นี่ก็ไม่เด็กอะนะบ้านเราก็ไล่แทงไล่ยิงกันแล้วนะ

สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานว่าศาลในรัฐออริกอนก็ได้นัดฟังคำตัดสินกรณีเด็กวัยรุ่นนะคะอายุ สิบห้า ปี
โดยสารตัดสินก็ระบุว่าคนนี้เนี่ยมีความผิดฐานที่เป็นต้นเหตุของไฟป่าต้องจ่ายค่าปรับเป็นจำนวนเงิน สามสิบหก ล้าน
หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบ ดอลลาร์
หรือว่าราว หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ซึ่งก็จะเป็นการดำเนินการแบ่งจ่ายพี่แบ่งจ่ายต่อเดือนนะต่อเดือนนะก็หนึ่งแสนเหรียญต่อเดือนก็ตกประมาณ สามสิบสาม สามสิบสามล้าน ประมาณ เนี้ยใช่ แล้วจะไปหาที่ไหน สามสิบล้านสามสิบสาม สามสิบสี่ล้าน
ก็ระยะเวลายาวนานไปจนถึง

และที่สำคัญนอกจากนี้คือยังต้องบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณะเป็นเวลา สองพัน ชั่วโมงอะ
คือชีวิตไม่ต้องทำอะไรแล้วนะวันนี้นะพร้อมกับถูกควบคุมความประพฤติในระยะยาว
แต่หากว่าเขามีพฤติกรรมที่ดีก็อาจจะมีการพิจารณาลดโทษค่าปรับเหลือเพียง สิบ ปี
วัยรุ่นคนนี้ยังต้องทำการเขียนจดหมาย
เพื่อที่จะทำการขอโทษไปยังผู้ประสบภัยอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสองคน
ที่ได้รับผลกระทบจากไฟป่าครั้งนี้

คือหนูว่าเขาก็คงนานมากแล้วอะ

โอ้โหที่ว่าต้องหนีกันแบบว่าที่ตอนนั้นรู้สึกบ้านของใครนะ
บ้านของพรทิพย์คุณปุ๋ยพรทิพย์หรือใครวะ
ในออริกอนรู้สึกจะใช่นะ
อะไรสักอย่างเนี่ยเนอะ งูเห่า งูเห่าอย่างเธอควรจะฟัง

คุณนี่สิ อสรพิษ ยังไง ยังไง งูเห่า โอ้ยงูเห่า งูเห่าต่อไปที่เจอกันใช้เรียกว่างูเห่า
หรือชื่อเล่นชื่อว่าน้องแหวงนะครับ
ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่านายวัชรินอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ย
ชาวตำบลหนองเหล้านะฮะอำเภอเขื่องในเนี่ยนะฮะ หนองเหล้าเหรอ

น้องเหล่านะอำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย

ซึ่งเป็นหลานสาวที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะฮะ

หลังจากถูกงูเห่าเผือก

ฮะนั่นเผือกเหรอ ก็ไม่รู้อะ

หลานสาวกำลังนอนหลับอยู่ที่ห้องนอน
ชั้นล่างของบ้านกับผู้เป็นแม่

ช่วงเกิดเหตุราวประมาณ๕ทุ่ม
ได้ยินเสียงหลานร้องด้วยความเจ็บปวด

หลานสาวก็บอกไม่รู้อะไรกัดที่นิ้วมือ
จึงหายามาทาให้

แมงป่องก็ไม่น่าใช่

พบงูเห่าเผือกยาวประมาณหนึ่งเมตร
บ้านเดี๋ยวก่อนบ้านบ้านเธองูขึ้นเหรอหรือยังไง

หรือไปอยู่บนบ้านเธอตกใจขนาดนี้

คุณเล่าเหมือนกับโอ้โหมันเป็นโคตรพญางู

คุณต่อให้เป็นงูเห่าเผือกเข้าตึกแบบว่า

คุณเล่าเหมือนงูเห่าเนี่ยยาวสิบแปดเมตรอะ

อุ๊ยอุ๊ยเรื่องที่เธอทำน่ะ

มันน่ากลัวกับงูเห่ากัดนิ้วอีกอีบ้า
คุณผมจะขอให้ชวนป่วยปีแปะกอเป็นสปอนเซอร์หน่อยจับกอคุณทุกวันเลยเนี่ยเสียงอย่างเงี้ย นะหลังจากนั้นก็เขาก็พาหลานเนี่ยไปส่งโรงพยาบาล หมอก็ได้
ฉีดเซรุ่มนะฮะแล้วก็ให้นอนพักดูอาการล่าสุด อาการบวมบริเวณตรงที่ถูกงูกัด พี่ถ้างูกัดจริงๆป่านนี้
มันเชื้อมันจะไปไหนแล้วไหม นั่นน่ะสิ ใช่ไหม งูเห่าก็ต้องตายหรือเปล่าอะ ดูสิก็นี่ไงเป็นอย่างเงี้ย แต่ก็ อะแล้ว โดนแมลงก้นกระดกหรือเปล่า
เห่าเผือกที่เขาเจออยู่ไหน ฝาก เตือนสักนิดนึงช่วงนี้งูมันอาจจะหนีฝน ช่วงฝนตก เนี่ยมันหนี มาอยู่แล้วแล้วก็เป็นช่วงหน้าฝนก็อาจจะไม่ได้กัดไงอาจจะ เลื้อยไป เลื้อยมา อืม ใช่ฝนมันตกเยอะ
สำหรับสาเหตุที่งูเข้ามาบ้าน

เป็นเพราะเปิดประตูหน้าบ้านทิ้งไว้
เพราะดีนะที่แบบว่ายังพาหลานไปทัน
คือต้องเอาศพงูไปด้วยซากงูเนี่ยเอาไปให้หมอดูด้วยเป็นงู
ดูอะเนาะ อ๋อเป็นไปได้ เขาจะได้ฉีดเซรุ่มได้
เป็นงูเห่าอยู่แล้วเพราะว่าเขาฉีดเซรุมงูลงไปไง
ก็คือเอาเซรุมใส่เข้าไปเป็นการที่แบบว่า

บอกมีพิสุนีอยู่ มีพิสุนีอยู่จริงที่นั่นนะคะ
ลูกค้าบาร์บีคิวจะบันเทิงกับบรรยากาศ

เพราะว่าตอนนี้ทางบาร์บีคิวพลาซ่าก็ส่งความสนุกจัดกิจกรรมค่ะ
วิ่งกับพี่ก้อนปิ้งมันไม่หยุด
เพื่อสร้างสีสันและความสนุกให้กับลูกค้าที่รอรับบริการที่ร้านบาร์บีคิวพลาซ่านั่นเอง
ถูกต้องนะครับโดยนำเทคโนโลยีเกมส์นะครับ
อัจฉริยะเสมือนจริงที่ให้ลูกค้าที่รอรับบริการหน้าร้าน

ด้วยการวิ่งแล้วก็คีบเนื้อนะฮะไปแตะที่กระทะนะครับเพื่อเก็บแต้มสะสม
ใครได้แต้มครบ สองร้อย คะแนนเอาไปเลย
ของที่ระลึกจากบาร์บีคิวพลาซ่าทันที
กิจกรรมความสนุกนี้จะจัดขึ้นเฉพาะช่วงโปรโมชั่นรีฟิลเท่านั้นนะฮะ
จัดที่บริเวณหน้าร้านบาร์บีคิวพลาซ่าในกรุงเทพและก็ต่างจังหวัด
แต่จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่ละสาขารวมแล้วแปดแห่งนะฮะ
ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ของทุกสัปดาห์
ชวนเพื่อนชวนครอบครัวไปกันให้บริการวันละสี่รอบ
เริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
จะไปวันสุดท้ายวันที่สามสิบมิถุนายนนะฮะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรายละเอียดหรือว่า
ตารางกิจกรรมวิ่งกับพี่ก้อนปิ้งมันไม่หยุดได้ที่

เป็นกิจกรรมที่ตอกย้ำภาพของแบรนด์ที่มีความล้ำสมัย

มาช่วยสร้างประสบการณ์การรับประทานอาหารที่น่าประทับใจ
ไม่เว้นแต่จะอยู่หน้าร้านนะครับ
ว่ามีที่ไหนแล้วก็ไปสนุกกันได้เลย

บางทีเนี่ยพอไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยในระหว่างก่อนเข้า
ร้านสมมุติเรายังไปยืนรอคิวเขาก็จะมี
อะไรอย่างเงี้ย เล่นเกมน่ารักดีกับยืนปิ้งยืนปิ้งอะยืนปิ้งเนื้ออย่างเลยเมื่อกี้เราก็แปะอยู่หน้าจอน่ารัก เพราะของเขาอร่อยจริง ๆ
คิดถึงแอร์เอเชียคิดถึงพรีเซนเตอร์คือใคร คุณณ เดชน์ คุณ ณเดชน์แอร์ เอเชียเหรอผมก็ คิดถึงคุณสิ ผมก็ต้องคิดถึงคุณดิ เพราะ คุณเนี่ยเปรียบเสมือนคุณเนี่ยเปรียบเสมือนปีก เครื่องบินข้างหนึ่งของแอร์เอเชียณเดชน์ ณ เดชน์สิ ไม่ก็ เฮ้ยคุณด้วย ใช่ไหมแบรนด์
อีบ้าก็ ต้องคิดถึงเพราะผมเห็นคุณ บินไปไหน คุณต้องถ่ายรูป เป็นbrand ambassador
ขอบคุณแอร์เอเชียขอบคุณซอปัดขอบคุณนี่นี่
ผมก็เลยเอ๊ะ มดดำนี่คือปีกเครื่องบินข้างหนึ่ง
อะไร เข้าอะไรเขา พัก เขาพัก อันนี้คือ คน คิดถึงณเดชน์

เอาอีกแล้วเหรอ วินาทีนี้เป็นของโป๊ป

ไม่ไปหรอก
เอาละฮะ อะไรนะฮะ ตกใจหมด แอร์เอเชียยังไงแอร์เอเชีย
คือทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้คือ
วันนั้นเนี่ยคุณโทนี่คุณโทนี่คือคนมาเลเซียที่เป็นเจ้าของใหญ่
ของแอร์เอเชียทั้งหมดเลยเนี่ยเขามาเมืองไทย
ปรากฏว่าหลายคนถ้าสมมุติโอเคคุณโทนี่มาเนี่ย

ที่จะไปบนเวทีนั้น
ปรากฏว่ากลายเป็นโป๊ปธนวัฒน์

ขึ้นไปยืนอยู่กับคุณโทนี่เลย
โพลร่วมงานกับแอร์เอเชีย

คนก็เลยถามอ้าวนักข่าวก็เลยงงกันเลยว่า
ณเดชน์ที่เป็นพรีเซนเตอร์อยู่ไหน
แต่ทำไมกลายเป็นโป๊ปขึ้นมา
ล่าสุดณเดชน์เขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะฮะ
ว่าเรื่องประเด็นนี้ถ้าผมกับพี่โป๊ป

เพราะฉะนั้นมันจะเป็นที่เรื่องที่น่ายินดี

ตอนนี้สัญญากับแอร์เอเชียไม่ได้มีแล้วนะครับ
แต่ว่าทางเอเชียก็ยังอนุเคราะห์อะไรหลายอย่างให้กับผมอยู่

อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายครับผม
ต่างคนต่างมีโอกาสแล้วก็มีช่วงเวลาของตัวเอง
ฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าจะยินดีกับทุกคนมากกว่าครับผม

แต่เราอาจจะไม่รู้ของเราเองด้วยอยู่แล้วไงคะ
แต่ด้วยของเขาก็คือครอบครัวเขาขึ้นฟรีตลอดอยู่แล้ว

ก่อนที่ทางสายการบินจะเปลี่ยนพรีเซนเตอร์
เขาก็บอกครับคือต้องคุยกันอยู่แล้ว
ในเรื่องของการทำสัญญาในเรื่องต่อไป
ต้องมีการคุยการประชุมกันอยู่แล้ว
น่ารักเป็นเด็กที่น่ารักมากด้วย
ดูดีแบบ ไม่ใช่แต่เอาจริงนะ

น่ารักด้วยแล้วเป็นเด็กที่แบบสัมมาคารวะน่ารัก

เราปูน เราปูน ขึ้นแล้วปลอดภัยแน่นอน
เราต้อง เจียมตัว มดดำก็เป็นปีกซ้ายของเครื่องไง
ปีกซ้ายของแอร์เอเชียไง
ก็ดูกันว่าโฆษณาตัวใหม่ของแอร์เอเชียตอนนี้เขายังไม่มีพรีเซนเตอร์

ลองดูว่าพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแอร์เอเชียคือใคร
เขาถามคุณหนุ่มคุณพระดำเมาแม่ม้าไหมครับวันนี้

เขาไปนครพนมใช่ไหมเห็นคุณแม่ม้าไปทำบุญอยู่พี่ไปเมาส์เยอะ

โมทนาสาธุ เดี๋ยวเดี๋ยว
พระธาตุพนม เขาไปตามรอยหรือเปล่าตามรอยพญานาคเรา
เมื่อคืนนี้มีคนถามเรื่องกวงทองเยอะมากนะเธอ
ขนาดคนรู้จักกับเขายังไม่รู้ประวัติเขา นี่ผมต้องกลับไปเอาแหวนนะผมทำทิ้งไว้กับเขา

เดี๋ยวเขาก็มากรุงเทพ ไม่รู้ก็บอกเขาสิบอกไอ้รุดตาม เดี๋ยวมาไหม

มาอีกหนึ่งหนุ่มนะคะเขาเรียกว่าฉาย

คือผู้หญิงคนเดียวที่คุณเวียกำลังคบหาอยู่
รวมทั้งเป็นความรักต่างช่อง

โพสต์เรื่องราวให้แฟนได้ฟินตามกันนะคะ

ที่เบลล่าใส่ชุดออกกำลังกายโชว์หน้าท้อง

เป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสแม่หญิงกรเกต

เบลล่าก็คิวงานแน่นมากเลยไม่มีเวลาไปออกกำลังกาย

แล้วก็มีหนุ่มเวียนี่แหละค่ะเข้ามาคอมเมนต์

บอกว่าหุ่นดีสุดแล้ว

แล้วยังเขินแทนเบลล่านะคะมีใครให้ความหวาน

ทุกคนเงียบไม่มีใครออกความคิด ไปอีกข่าวหนึ่งเลยค่ะ มาเรื่องนี้แล้วกัน อ้ำกึ้งเขาบอกเสิร์ฟความฟินอีก
คืออย่างนี้ไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะโสดทั้งคู่หรือเปล่า
ที่ทำให้แฟนจิ้นกันเหลือเกิน
สำหรับคู่ซุปตานะฮะสาวอ้ำพัชรภากับหนุ่มไฮโซ

แต่ทั้งนั้นเนี่ยสาวอ้ำก็ยืนยันนะว่า

เป็นแค่เพียงเพื่อนกันเท่านั้นเอง

อ้ำนะครับก็แล้วก็กึ้งเนี่ยนะฮะได้ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่ง

ทุกคนที่รักแหวนก็ไปกัน
ยกเว้นมดดำที่ไม่ไป

รู้ไหมว่าอ้ำกับกึ้งรู้จักกันได้ไง รู้จักกันได้ยังไงรู้จักกันเพราะพี่แหวนเหรอ รู้จักเพราะ ไม่ใช่ นี่อะไรตั๊กทะแหลดเราเนี่ยแหละคือตอนนั้นน่ะกึ้งเฉลิมชัย
ก็สดสดเสร็จแล้วปุ๊บ คุณในตั๊กทะแหลดของ

แต่งหน้าฉันเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วอะ ปรากฏว่านางอยากเปลี่ยนแล้วเกี่ยวกับพี่
เบอร์โทรศัพท์อยากจะเปลี่ยนคือเมื่อก่อนโทรศัพท์มือถือเครื่องมันแพงมากเนาะ ก็เลยบอกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะไปแนะนำ

ได้โทรศัพท์ไหม ได้สิกับเฮเลนสองคนไงเธอก็เลยทำ

เป็นต่างชาติเหรอ คนร่ำคนรวยเพชรเม็ดใหญ่ๆไงเธอ ตกใจ ว้าว
ใหญ่ คุณผู้ชมไปพักสักครู่สงบศึกแป๊บหนึ่งค่ะ
อะไรนี่อะไรอีกอะ ดูนี่ดูรูปเขาบอกคุณไนเปิ้ลไอรินเนี่ย
นั่น นั่นมันเปาดูรูปอะไรนั่นมันเปา ดูนู่นดูนู่นเปิ้ลเปิ้ลนั่นมันเปา นางหายไปนานๆ ก็เขายังไม่ ซิลเวอร์นาโนเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยพี่อย่าไปให้เดี๋ยวเขาเอาไปหมดพี่หนุ่ม ยัดปาก ปากไป ว้ายทำไมเปิ้ลมีแฟนหล่อล่ะ นางหายไปไหนมาเธออู้ หลัวจังเหรอแองจี้หลัวเนาะ เออนี่นี่เปิ้ลมาแล้ว เอ้า เพื่อน แฟนใหม่ นางนางเคยแต่งงานยังเธอ นี่คือหลัวนางเหรอ อ๋อนางมาจีบเยอะส่วนมาก ไม่เคย คนมาจีบเยอะ
ฝ่อเนาะ เป็นฝรั่งคือเรื่องของเรื่องเนี่ยเวลามีงานพรมแดงงานประกาศ
รางวัลต่างเนี่ยนะปกตินางจะแต่ง
ตัวไปออกงานนางจะไปทุกงานไม่เคยพลาด พอหลังๆเนี่ยนางก็ไม่ไม่ไม่

นี่นางเพิ่งออกมาอวดแหวนเพชรเม็ดโต

ทานแหวนไข่นางเอาหยอดตังค์แล้วนางหมุนไข่

เหรอ นะอ๋ออันนี้นี่
เขาบอกว่าเนี่ยแหวนเพชรเม็ดนี้นะฮะ
จนมีคนคาดว่าเปิ้ลเนี่ยหันหลังให้กับวงการแล้วไปใช้ชีวิตคู่
จะไปมีหลัวนั่นแหละที่อเมริกาหรือเปล่า

อาเธอร์เนี่ยขอมั่นไว้ ชื่ออาเธอร์เหรอ

แต่เนื่องจากเปิ้ลใช้ชีวิตอิสระมานานพอสมควร
เปิ้ลแอปแอปแอปได้ใจมึงแอปตั้งแต่สาวจนแก่เลยจริงๆ
แล้วก็เชื่อว่าการเลือกชีวิตคู่เนี่ย
เป็นพลังแห่งการเลือกที่สำคัญที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ๊ย รุ่นนี้มึงจะเลือกอะไรได้ดี
เดี๋ยวใจเย็นนะ
นี่มันเป็นตัวหนังสือนะเนี่ยคุณพี่อ่านแบบว่ามีความรู้สึก
ตอบให้ก็นางแถลงข่าวมาฉันก็เป็นนักข่าวแทนไง
แล้วเปิ้ลก็ยังไม่ได้ย้ายมาอยู่อเมริกานะคะ
เนื่องจากยังมีภาพยนตร์ที่ยังนี่
นางยังมีภาพยนตร์เธอ เรื่องอะไร
เออนี่กำลังถ่ายทำค้างอยู่ สอง ขัง แปดหรือเปล่าขังแปด นี่แอนเดน
ยังมีอีเวนต์เธอ เอ้าเขาก็ยังมีสิ

ขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆที่ยังให้ความสนใจเปิ้ลอยู่ค่ะ เออ

เรื่องอะไรเธอ เออ เรียกพี่ม้าป่ะ เออชุดชุดชุดคุณนายม้า เรื่องเรื่องชุดที่พี่ ม้า อะ พอหยุด

นะคนก็เข้าไปแสดงความยินดีกับเปิ้ลไอเออหลัวนางเออหลัวนางหล่อเธอยอมอยู่ยอมอยู่ ยอมอยู่ ฮะ เอออันนี้แหวนจริงๆเธอแต่นาธานไปเอาแหวนปลอม พี่เปิ้ลเอา
มาใส่แล้ว แอป แหวน ไข่ไงก็นาธานหยอดเหรียญหมุน โอ้ยมดดำอย่าว่าหนุ่มมากนะโอ้ยอสรพิษอย่างเงี้ยไม่ต้องไปสงสารหรอก โอ้ยคุณผู้ชมดูชม มาเรื่องพี่ตุ๊กเดือนเต็มหน่อยรุ่นใหญ่นะ
กับคุณเหมียวชมัยพรเข้าไปเยี่ยมไปดูแลพี่ลินดาขาทันเจริญนะ
ลินดาคัตเจริญนี่คุณรู้จักไหมรู้จักไหม

เขาเป็นอดีตนักแสดงแล้วก็นางแบบชื่อดังนะครับ
ประสบอุบัติเหตุตอนนี้ลื่นล้มนะจนศีรษะฟาดอ่างอาบน้ำจนเป็นอัมพฤกษ์นะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะฮะก่อนพบว่าเป็นมะเร็งที่โคนลิ้น
จนต้องเฉือนเนื้อส่วนคนลิ้นเนี่ยเพื่อพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานหลายต่อหลายปีนะครับ
ล่าสุดนะคุณตุ๊กเดือนเต็มนะได้มีการเผยภาพนะฮะ
วันนี้พาคุณหญิงจำปาแม่พี่ขุนออกของอเจ้าทั้งหลาย
ริงนะฮะน่าสงสารแกเมื่อก่อนแกเป็นนางแบบที่สวยและเซ็กซี่มากเลยนะ
เขาเล่นละครตั้งหลายเรื่อง โอ้หลายเรื่องโอ้เขาดังมากเลย
เล่นละครหลายเรื่องเมื่อก่อนเป็นสมัยก่อนเป็นนางเอกเลยนะคุณลินดาค้าทันเจริญเนี่ย
ข่าวงูน่ากลัวจริงอันตรายจริงแต่ยังไม่น่ากลัวเท่าหนุ่มกัญชัยเชื่อฉันสิ
น่ากลัวต่อให้เป็นงูเผือกงูแดงอะไรก็แล้วแต่ อีกสาวหนึ่ง
หวายหน่อยหวาย น้องหวายน้องหวายกามิกาเซ่นะคะ หรือว่าคุณหวายปัญญริสาคุณ
คุณดูขี่ช้างเขาก็บอกว่าเขาโพสต์คลิปขี่หลังช้างขณะกำลังพาไปอาบน้ำ
ทำไมหน้าอกนางใหญ่ขนาดนั้นยาก
เขาให้ดูช้างแต่บอกเลยว่างานนี้เนี่ยนะ

ที่จุดอื่นมากกว่าช้างนะคะ

เดี๋ยวคือเจ้าตัวเจ้าตัวเจ้าตัว
ครั้งนี้คือเขาอยากจะให้เห็นช่วงเวลาที่เขากำลังมีความสุข

อยากจะขอบคุณทุกคำอวยพรที่ให้มาในวันคล้ายวันเกิดเท่านั้นเอง
แต่ถามว่ามันการที่เขาโพสต์ออกไปแล้วทำให้ทุกคนไปโฟกัสผิดจุดอันนั้น

ไม่ต้องระวังไม่ต้องระวังไม่ต้องระวังมาถึงขั้นนี้ไม่ต้องระวัง

ชอบเปิดดูไง อ๋อ จะชอบเปิด

ได้แฟนอย่างนั้นก็ช่างมันเถอะเออ
โอ้ตายแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยทอดเธอ
เดี๋ยวคุณนี่อิจฉาคนอื่นตลอดเลยนะคะ

เมื่อกี้ก็พี่เปิ้ลไอรินก็อิจฉาเขา
คุณหวายก็อิจฉาเขา รถเนาะ
แต่ความสูงของแฟนคุณเป้ยกับของคุณหวายเทียบความสูงของแฟนคุณแม่มดไม่ได้นะ
เอาอีบ้ากูไม่มีแฟนอีผี หมดไปแล้วพรุ่งนี้ จริงเหรอ

มาเหรอ อ๋อแต่พรุ่งนี้สนุกแน่สามโอเคครับ